มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตกอกตกใจกันเลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้มีรายงานบอกว่าพบศพสองศพอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ในคลังสินค้าแห่งหนึ่งที่ย่านลาดกระบังค่ะคุณผู้ชม
ข้างในนั้นเป็นศพผู้ชายหนึ่งศพศพผู้หญิงหนึ่งศพและคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันด้วยนะคะเรายังไม่รู้นะคะว่าเป็นใคร นะคะแต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อเช้านี้ที่เขาไปพบกันนะคะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เปล่านะคะที่ส่งมาจากฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนถครับึงท่าเรือแหลมฉบังเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกันยายนแล้วเขาก็เอา
มาส่งไว้ที่ลานสินค้าลาดกระบังวันนี้ตอนตีห้านะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเจอเพราะว่าเขาเปิดตู้ไงเพื่อที่จะทำความสะอาดเพราะเป็นตู้เปล่า
ปรากฏเปิดมาเจอศพสองศพอยู่ในนั้นค่ะ
ทีมข่าวเนี่ยลงไปในพื้นที่นะคะก็ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะมีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
วิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเวลาเขาก็ไม่ให้สื่อเข้าไปนะคะ
คือมีแต่ศพไม่มีเอกสารยืนยันตัวใด
แต่ศพแรกเป็นผู้หญิงเสียชีวิตคือนอนศพอยู่ด้านหน้าตู้คอนเทนเนอร์
เสื้อยืดลายการ์ตูนสีชมพูสวมกางเกงสีชมพู
ลักษณะกระเป๋ากางเกงของเขาเนี่ยเหมือนกับถูกล้วงออกมาอยู่ข้างนอกอะค่ะ
แล้วก็นิ้วมือเป็นนิ้วนางมือขวาสวมแหวนอยู่ด้วย
อันนี้คือศพผู้หญิงนะคะเราทำกราฟิกไว้ให้ดู
ส่วนศพของผู้ชายอยู่ข้างในค่ะลักษณะนอนตะแคง
แล้วก็สวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ
ตามร่างกายมีรอยสักอยู่ตรงแผ่นหลังกับหน้าอกแล้วก็ใต้ท้องแขน
เป็นรอยสักที่ไม่ได้พบเห็นได้ง่ายในประเทศไทย
คือไม่คุ้นชินกับรอยสักที่ปรากฏอยู่บนตัวของเขา
นะคะในตู้เนี่ยพบรองเท้าแตะและเสื้อยืดสีดำเป็นภาษาต่างประเทศนะคะ
เป็นองค์กรที่มีการเคลื่อนไหวด้านมนุษยธรรมค่ะ
ซึ่งทั้งสองศพนี้เนี่ยก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองสัปดาห์นะคะ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการถูกทำร้ายอะไร
ส่วนตู้คอนเทนเนอร์คือลักษณะตู้มันจะเป็นตู้ที่มีความหนาสองชั้น
แล้วล็อกจากข้างนอกอย่างเราเห็นเนี่ยมันจะมีข้างในอีกชั้นหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถูกขังอยู่ข้างในแล้วเราเคาะเคาะเคาะขอความช่วยเหลือมือเปล่าๆ
คนข้างนอกจะไม่มีทางได้ยินเลยได้ยินยากมากเพราะว่ามันมันเป็นเหล็กสองชั้น
ยกเว้นว่าถ้าจะมีท่อนเหล็กหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยเคาะให้มันดัง

แพทย์ชนสูตรสันนิษฐานว่าทั้งคู่ไม่อาจจะไม่ได้เสียชีวิตในบ้านเราในประเทศไทย
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยส่งร่างไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะว่าสภาพภายในตู้ก็คือผู้หญิง
ศพแรกที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ด้านหน้าตู้เลยนะครับ
ลักษณะนอนหงายสวมกางเกงขายาวสีชมพูนะครับเสื้อยืดสีดำ
ส่วนอีกรายหนึ่งเป็นชายเนี่ยลักษณะนอนตะแคงถอดเสื้อสวมกางเกงขาสั้นเพียงตัวเดียว
ภายในตัวทั้งสองคนเนี่ยไม่พบเอกสารติดตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะ มากกว่าหนึ่งสัปดาห์
แล้วก็นับจากการเดินทางของตู้ที่เดินทางมาจากฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย
จึงสอดคล้องว่าไม่น่าจะเป็นมาการมามาเสียชีวิตอยู่ในประเทศไทย
สถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์นะคะให้ตรวจสอบว่า
ที่ฟิลิปปินส์มีบุคคลศูนย์หายหรือเปล่า

ครับ คุณผู้ชมครับ นะคะ